มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
วันนี้มีนักวิชาการที่แสดงความเป็นห่วงอนาคตของประเทศไทยหลังการเลือกตั้งนะครับ
โดยบอกว่าอาจจะได้รัฐบาลที่บริหารประเทศได้ไม่นาน
เพราะว่าติดกับดักของรัฐธรรมนูลที่วางเอาไว้
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอเวลาตัดสินใจว่าจะตอบรับการไปอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ตามที่พักพลังประชารัฐจะทาบทามหรือไม่นะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ภายหลังพรรคพลังประชารัฐมีมติเตรียมส่งเทียบเชิญให้อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรค
โดยขอใช้เวลาตัดสินใจอีกระยะ
เพราะมีหลายพักพร้อมสนับสนุน
เมื่อตัดสินใจมาทำงานการเมืองก็ต้องปรับตัวอีกเยอะ
ต้องอดทนให้มากกว่านี้แต่ไม่เคยกลัว
เพราะถ้ากลัวคงไม่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐมีมติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี
พร้อมนายอุตมะสาวนายนและนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
โดยนายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพรรคยืนยัน
ทั้งหมดเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ขณะนี้
หากมีคนใดคนหนึ่งปฏิเสธทางพรรคก็มีแผนรองรับไว้หมดแล้ว
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เรียกร้องให้คนหนุ่มสาว
กำหนดอนาคตของตัวเองในการเลือกตั้งที่จะมาถึง
ระบุเมื่อผู้ที่เขียนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
กำลังหาช่องทางอยู่ในอำนาจต่อ
คนหนุ่มสาวควรต้องเลือกเองว่าจะอยู่กับอนาคตแบบไหน
พร้อมแสดงความเห็นหลังพักพลังประชารัฐ
เตรียมเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ด้วยว่า
แม้จะมีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้
ว่าสถานะที่เป็นอยู่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
แต่มีความได้เปรียบทุกรูปแบบ
ขณะที่เวทีเสวนาเลือกตั้ง หกสอง จุดเปลี่ยนประเทศไทย

จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

หากได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้ง

จอมพลธนอมเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น

สรุปใจความสำคัญตอนหนึ่งเขียนว่า
ตนไม่สามารถควบคุมสสในรัฐสภาได้
เพราะถ้าคนอีกประยุทธ์

ของระบบเปิดคือในรัฐสภา
การเมืองไทยเนี่ยถามว่า

เมื่อแปลงร่างออกมาเป็น

ยาสามขนานโอสถสามชุดนี้เนี่ย
ต้องขออนุญาตให้แพทย์พระมงกุฎเตรียม
กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าวันนี้
สองพักการเมืองเลือกใช้สวนสาธารณะ

อย่างพรรคประชาภิวัฒน์มาในชุดขาว

สวนสาธารณะมีนบุรีภายใต้แนวคิด
ไม่มีเงินซื้อเสียงมีแต่แรงทำงาน

พรรคพลังประชารัฐเปิดตัว สามสิบ ผู้สมัครสสกทม.

ส่วนใหญ่เป็นทายาทอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ชูนโยบายกรุงเทพดีกว่านี้ได้
เชื่อคนกรุงเทพเข็ดแล้วนารีขี่ม้าขาว
เราไม่เชื่อในระบบ ฮีโร่
เราไม่เชื่อในระบบอัศวินขี่ม้าขาว
เราไม่เชื่อในระบบนารีขี่ม้าขาวอีกแล้วครับพี่น้องครับ

เพราะวันนี้นารีอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
อัศวินอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
แต่เราเชื่อในความร่วมมือร่วมใจที่เราทำงานเป็นทีมครับพี่น้องครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พลังประชารัฐถึงภูมิใจและมั่นใจ
ที่จะนำเสนอนโยบายให้กับคนกรุงเทพครับ